ตอนนี้แฮชแท็กบีมประพังกรติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะ ครับ
เพราะว่ามีข่าวเศร้าค่ะทีมข่าวของเราก็ได้รับการยืนยัน
จากผู้จัดการส่วนตัวว่าเป็นเรื่องจริงน้องบีมประพัง
กรพระเอกวัยรุ่นชื่อดังอายุเพิ่งยี่สิบห้าปี
เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักย่านลาดพร้าว

น้องเข้านอน คุณแม่ไปปลุก ไม่ตื่น

น้องบีมเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า

เคยเล่นเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์สัมผัสพิษวงศ์

น้องบีมรับบทเป็นโค้ชเอก
ประกบกับนางเอกซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณยายาอุรัสยาค่ะ
ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดนะฮะ
แต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยทางคุณแม่บอกว่า
เหมือนกับเมื่อวานนี้น้องไปเตะฟุตบอลก่อน
แล้วก็กลับมาที่บ้าน รู้สึกจะอยู่คอนโด ค่ะ
แล้วทีนี้พอกลับมาที่คอนโดเนี่ยคุณแม่บอกติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้ก็มาดูลูกชายมาถึงก็นอนนิ่งไปแล้ว
ก็พยายามรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพยายามช่วยกู้ชีพกัน
แต่ก็น้องก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ผู้จัดการบอกว่าความจริงแล้วน้องเป็นคนแข็งแรงนะฮะ

ล่าสุดเนี่ยทางดาราหรือว่าคนที่ทำงานร่วมกันก็ได้โพสต์

บอกถ่ายซีรีส์อยู่ด้วยกันยังไม่ออนแอร์เลยมั้ง แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่แสดงความอาลัยกันนะครับ ค่ะ ญาติก็เลยบอกว่าอยากจะให้มีการชันสูตรด้วยอะค่ะเพราะว่าอยากจะรู้สาเหตุการเสียชีวิตของน้อง